ที่บ้านกกอกหน่อยละกันนะฮะมีบรรยากาศมีคนไปกันไม่เว้นแต่ละวัน
ล่าสุดมีพระสงฆ์สามรูปเดินทางไปที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
เอาของขลังของดีไปให้ทั้งลุงพลไปให้ทั้งพ่อแม่ของน้องชมพู่นะฮะนะ
นอกจากมีพระเองก็จะมีชาวบ้านครับเดินทางไปแต่ล่าสุดเนี่ยไปดูก่อนนะฮะ
ก็มีพระเนี่ยฮะตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยพระสงฆ์สามรูปมีพระอาจารย์
ทวีชัยคุณากโรครับนะฮะหัวหน้าที่พักสงฆ์เขาทองถ้ำน้ำทิพย์ที่อำเภอ
หนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะพร้อมกับพระลูกวัดอีกสองรูปเดินทางไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน
ที่แรกพอไปถึงปุ๊บไปหาลุงพลก่อนกับป้าแตนนะฮะไปผูกฝ้ายที่ข้อมือนะฮะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวแล้วก็มอบวัตถุมงคลให้ด้วยนะฮะสิ่งที่พระท่านมอบให้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็มีพระสัพพัญญูเสวยวิมุตติสุขมวลสารประหลอดดำกายสิทธิ์นะฮะ
เป็นพุทธคุณเนี่ยป้องกันคนที่จะมาปองร้ายนี่องค์นี้นะครับนะฮะ
แล้วก็มีลูกตุ้มประหลอดดำกายสิทธิ์พุทธคุณเนี่ยป้องกันผู้ประสงค์ร้าย
นี่อันนี้นะครับรวมทั้งมีรูปพระพุทธเมตตาจากประเทศอินเดียด้วย
ป้าแตนไปนะพระอาจารย์ทวีชัยบอกว่าที่เดินทางมาเนี่ย
กับป้าแตนเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะซึ่งจากพูดคุยกันกับลุงพลเนี่ยพระอาจารย์ทวีชัยก็ก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าอาตมาเชื่อว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนซื่อนะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ครับ
ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายอะไรเราได้
ก็เป็นไปตามพระท่านว่าแหละครับความลับไม่มีในโลกนะฮะ
ผู้บริสุทธิ์ยังไงก็บริสุทธิ์อยู่วันยังค่ำ

ส่วนความคืบหน้าในการต่อเติมบ้านของลุงพล
ลุงพลก็บอกว่าอยากกลับมาอยู่บ้านแล้ว
เพราะว่าออกไปอยู่ที่อื่นมารู้สึกไม่สบายใจเท่ากับนอนที่บ้านตัวเอง
ตอนนี้ติดอยู่ที่ว่ายังทาสีบ้านไม่เสร็จ

ถ้าสองอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็จะกลับมาอยู่บ้านทันทีนะฮะ
ตอนนี้มีการคุยกันกับป้าแตนแล้วว่าจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันไหน
ใจลุงพลเองอยากจัดพร้อมกันกับวันเกิดเลยคือวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม

ส่วนวันที่สิบเจ็ดนั้นก็จะมีการทำบุญวันคล้ายวันเกิด
แล้วก็จะกลับไปกราบพ่อกราบแม่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ
คุณผู้ชมฝั่งบ้านลุงพลเนี่ยเตรียมที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ขณะที่ฝั่งบ้านพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยเตรียมที่จะทำบุญครบร้อยวัน
นี่อีกเก้าวันเท่านั้นนะคะครบร้อยวันการจากไปของน้องชมพู่
ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ก็มีการตระเตรียมบ้านต่างๆด้วยนะคะ
ทีนี้พระอาจารย์ทวีชัยท่านเองเนี่ยนอกจากจะเดินทางไปที่บ้านลุงพลแล้ว
ก็ไปที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะ
ไปทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็แผ่เมตตาให้กับวิญญาณของน้องชมพู่
พร้อมกับบอกพ่อแม่ของน้องชมพู่บอกว่าให้อดทนต่อสู้กับอุปสรรคไปให้ได้ผ่านมันไปให้ได้
หลังเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะพ่อแม่น้องชมพู่ก็ได้มีการกรวดน้ำให้กับน้องด้วยแบบนี้นะคะ
ก่อนกลับค่ะพระอาจารย์ทวีชัยได้มีการมอบวัตถุมงคลให้กับครอบครัวของพ่อแม่น้องชมพู่เช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้หลังจากเสร็จสิ้นแล้วพ่อแม่น้องชมพู่ก็นำมีการนำจอบมาขุดดินบริเวณพื้นบ้าน
แล้วก็บอกว่าตั้งใจจะเทปูนพื้นบ้านใหม่ตั้งแต่นานมาแล้วเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะ
แต่ยังไม่มีโอกาสสักทีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือโอกาสนี้แหละทำบุญครบร้อยวัน
การเสียชีวิตน้องชมพู่ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ก็จะมีการเทปูนพื้นบ้าน
เพื่อรองรับผู้คนที่จะเดินทางไปร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ทีนี้ เมื่อวานนี้มีประชาชนจากจังหวัดนครพนมค่ะมาเยี่ยมให้กำลังใจ
ที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่แบบนี้แล้วก็นี่ค่ะเรารักสาวิตรีแบบนี้นะคะ
มีการนำรูปถ่ายของน้องชมพู่แล้วก็ที่พ่อน้องชมพู่ถือเมื่อสักครู่เป็นกลุ่มไลน์
เขามีการแชทให้กำลังใจก็เป็นทีมสาวิตรีไปนะคะ
ก็มีการเอามาใส่กรอบแบบนี้นี่รูปน้องชมพู่สามรูปค่ะ
หนึ่งในสามรูปมีอยู่รูปหนึ่งแม่น้องชมพู่บอกว่าชอบมาก
เป็นรูปที่น้องชมพู่ถ่ายกับพี่สาวเนี่ยรูปนี้ค่ะคือน้องสดิ้ง
แม่เป็นคนถ่ายกับมือเองช่วงวันแม่ของปีที่แล้วแม่ของน้องชมพู่บอกว่าถ่ายภาพนี้ไว้
ตอนนั้นน้องชมพู่เนี่ยใกล้จะสามขวบแล้วเพิ่งรู้จักวันแม่วันนั้นลูกๆกลับมาจากโรงเรียนก็นำดอกมะลิมาไหว้แม่พอนึกย้อนกลับไปก็อดคิดถึงไม่ได้
เพราะว่าน้องชมพู่เนี่ยมากราบแม่ได้เพียงปีเดียวก็คือปีที่แล้วเป็นวันแม่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายของน้องแม่น้องชมพู่บอกว่ามันไม่มีภาพนี้อีกแล้ว
กราบแม่เสร็จแล้ว ยังถืออยู่ วันแม่ ยังถืออยู่นี่ไง เป็นภาพวันแม่ปีที่แล้ว ใช่ แปลว่าอีกสองวันเอง อีกสองวันก็คืออีกสอง ทางโรงเรียนเขา

แม่ไม่มีใครมากราบคุณแม่แล้วนะคะ ทางทีมข่าวของเราก็ยังคงเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับการเกาะติดเรื่องของการทำงานของตำรวจนะคะ หลายคนดูข่าวจากทางไทยรัฐทีวีบอกว่าเอ๊ะจะมีแต่เรื่องความเชื่อเหรอ มีแต่เรื่องของพระที่ไปให้กำลังใจ มีแต่เรื่องของคนที่ให้กำลังใจเหรอ เรื่องคดีเราก็ติดตามเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้มีโอกาสพูดคุยค่ะ กับตำรวจในชุดคลี่คลายคดีตำรวจเองเขาบอก

หาคำตอบให้ได้ว่ามีคนพาขึ้นไปหรือเปล่าและเป็นใครมีเจตนาอย่างไร
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเชื่อมโยงเหตุการณ์คือได้จิ๊กซอแต่ละตัวแล้ว
แต่ตอนนี้ต้องการเอาจิ๊กซอแต่ละตัวมาต่อกันให้มันลงรอยกันลงล็อกกัน
พยายามทำตรงนี้อยู่แล้วก็ยอมรับว่าการหาหลักฐานมันยาก
เพราะหลักฐานบางส่วนถูกทำลายไปแล้วตามการเวลา
ส่วนเรื่องของการปิดสำนวนชนสูตรตามกระบวนการยุติธรรมเพื่อรอหาหลักฐานใหม่อีกหนึ่งปี
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีมองว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะยิ่งยากขึ้นไปอีก
การทำงานมันจะยิ่งยากขึ้นไปอีกตามการเวลาขนาดสามเดือนยังยากขนาดนี้
แล้วถ้าปล่อยเพิ่มไปอีกหนึ่งปีมันจะยากขนาดไหนเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าแบบนั้นเพราะนี่แหละค่ะหนึ่งปีหลักฐานทุกอย่างมันจะยิ่งหายไปเรื่อย
ดังนั้นตำรวจจึงขอทำคดีต่อไป
พร้อมยืนยันว่าหากมีพยานหลักฐานแน่นหนาจะออกหมายจับ
ไม่มีการจับแพ้แน่นอนค่ะยังยืนยันเหมือนเดิม
นะคะยังคงทำงานทุกวันสำหรับทีมตำรวจค่ะ
เราก็รอได้ฟังข่าวดีจากทางตำรวจว่าจะสามารถออกหมายจับคนร้ายได้นะครับในส่วนของคดีนี้